คุณผู้ชมค่ะในเมื่อเรื่องนี้เรื่องการเมืองมันพูดได้
ก็มีดารานักแสดงหลายคนที่ออกมาพูดเหมือนกัน
รายการเศรษฐีป้ายแดงของเราก็เหมือนกันคุณผู้ชม
บอกเลยว่าจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองตลอดคุณผู้ชม
มีการแบบว่าส่งเสียงไปถึงรัฐบาล

จนถึงขนาดโดนนักข่าวแซวโอ๊ยอนาคตเฮียป้อง
เล่นการเมืองซะละมั้งเป็นสอสอซะละมั้ง เออนะคะ
เฮียป้องตอบชัดเจนเลยว่าที่เห็นสนใจการเมือง
เพราะว่าการเมืองมันคือเรื่องสำคัญของทุกคน

เลิศมากมันคืออนาคตของประเทศไทยค่ะ
แต่ถ้าจะให้ไปลงเล่นการเมืองเหมือนคนดังคนอื่นมันยังคงไม่ใช่ตอนนี้หรอก
เฮียย้ำเลยค่ะว่าเรื่องของการเมืองนั้นมันไม่ได้เล่นกันง่ายนะ
มันต้องมีความรู้หนึ่งล่ะมีความสามารถอีกแน่นปึกค่ะ
ต้องหาความรู้ต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะเลย

ตอนนี้ดูการพัฒนาของประเทศในฐานะประชาชนดีกว่า
แล้วก็พอพูดถึงในฐานะของประชาชนคนนึงค่ะ

เฮียบอกว่าใจจริงก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ
และฝากถึงว่าที่นายกแล้วก็รัฐบาลใหม่ด้วยนะคะว่า
ดันนโยบายตามที่หาเสียงไว้ด้วยนะจ๊ะ ได้สมใจไม่สมใจมันก็แล้วแต่ความคิดของบุคคลนะเราคิดไม่เหมือนกันถูกต้องแล้วเราเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมฮะ

บางทีอยู่มานานบางทีมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง

อยู่กับทีมมานานนานจริงมันก็ต้องเปลี่ยนบ้าง
กำลังใจรัฐบาลใหม่นะฮะว่าทุกคนก็ทุ่มเทเสียงให้กับผู้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมต้องทำตามที่สัญญากันไว้นะครับ
ถ้าทำได้เนี่ยไม่ต้องห่วงประชาชนทุกคนเนี่ย support คุณอยู่แล้ว
เพราะเราก็อยากให้ประเทศชาติเจริญไปด้วยกันทั้งนั้น

แต่จริงพี่ป้องเองก็แสดงความคิดความเห็นในทุกรัฐบาลนะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง
แต่เอาจริงถ้าเกิดว่าพยายามนึกภาพว่า
สอหรืออะไรก็แล้วแต่พอจะนึกภาพกันออกไหมหรือเปล่า
เพราะเอาจริงพี่ป้องเองเนี่ยเคยรับราชการนะ
เคยเป็นนักเศรษฐกรอยู่กระทรวงการคลังนะ

ใครแบบว่าเห็นแววนะขอถ่ายรูปไว้ก่อนเลย ค่ะ เออค่ะถ่ายรูปไว้ ก่อนเนาะเออ